ที่เชียงรายนะครับทุกผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอเดินตกท่อระบายน้ำหน้าโรงแรมนะฮะ
ขานี่เป็นแผลลึกถึงกระดูกนะครับ ดูสิเห็นไหม อุ้ย
หัวเข่าด้านซ้ายอะ โอ้ย ที่เราทำสีดำๆแล้วเบลอไว้
ความจริงมันคือเลือดและแผลฉีกขาดนะฮะ ลึกถึงกระดูกนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ทีนี้เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือจนถึงขณะนี้เธอบอก
ยังไม่มีใครออกมาแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย
ว่าเออเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับประชาชนเนี่ยเดินตกท่อแบบนี้เนี่ย
ใครต้องรับผิดชอบ คุณทันชนกนะฮะโพสต์เรื่องราวของตัวเองไว้ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
บอกว่าประเทศไทยคือน่ากลัวมากเดินเดินอยู่ตกท่อหน้าโรงแรม
แผลลึกเปิดถึงกระดูกทางก็มืด ต้องเจ็บอีกสักกี่คนถึงจะแก้ไขปรับปรุง
จะต้องไปแจ้งที่ไหนได้บ้างแบบนี้แล้วนี่คือภาพที่ท่อที่เธอตกลงไปเป็นตะแกรง
เป็นตะแกรงนี่ค่ะ คือเหยียบแล้วพลุบลงไปเลย นี่เห็นไหม เห็นไหม
คือบางทีมันมืดแล้วเราเดินมาเราก็ไม่รู้หรอกว่าเออตะแกรงมันจะไม่มีรูโหว
อยู่ ไม้นี่ สงสัยจะเอามา ทิ้มไว้ตอนหลังแล้วมั้งใช่ไหมเธอน่าจะตก
อันนี้คือภาพตอนที่เธอตกท่อไว้แล้วเธอถ่ายเอาไว้ใช่ไหมแต่ตอนหลังพอเกิดเหตุเขา
ก็เอาไม้ยาวเอาถุงพลาสติกมาเสียบเป็นสัญลักษณ์เอาไว้
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ
ให้กำลังใจคนเจ็บตำหนิหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
บางคนถึงกับตัดพอบอกเก็บภาษีเหมือนอยู่สวิตช์
แต่คุณภาพชีวิตเหมือนโรฮิงญา
แล้วก็ถามหาความรับผิดชอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะ อ่า
คือเอาล่ะที่เธอโพสต์ไว้เธอบอกตกหน้าโรงแรมใช่ไหม
แต่พื้นที่มันคือพื้นที่น่าจะเป็นพื้นที่ของหน่วยงานของเขตพื้นที่ต่าง
ที่เขารับผิดชอบมันเป็นทางเท้าอะไรพวกนี้นะครับ
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
เป็นพื้นที่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่งในเขตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ
ได้สอบถามกับทางพ่อของคนเจ็บนะฮะ
นี่คือน้องคนที่บาดเจ็บนะครับชื่อเล่นน้องแพตตี้นะ
ชื่อจริงชื่อทันชนกช่างชัยนะครับอายุยี่สิบเจ็ดปี
คุณพ่อบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยก่อนจะเกิดเหตุ
ลูกสาวไปเที่ยวกับเพื่อนอีกสามคน
จากนั้นตอนห้าทุ่มนะฮะก็คือเมื่อวานนี้นะฮะวันเกิดเหตุ
ระหว่างที่กำลังเดินกลับไปเอารถ รถจอดไว้ที่โรงแรม
ไปตกท่อระบายน้ำที่ถนนหน้าโรงแรม
แล้วตะแกรงเหล็กอะที่มันมีรูอยู่เนี่ยแทงเข้าไปจนเกือบ
โอ้โหแผลเนี่ยลึกจนถึงกระดูกนะฮะ
ยาวกว่าห้านิ้วนะครับเนื้อนี่ฉีกขาดวิ่นเลย
หลังเกิดเหตุพ่อไปลงบันทึกประจำวันที่สพเมืองเชียงรายแทนลูกสาว
แล้วก็ไปที่จุดเกิดเหตุเพื่อถามหาความรับผิดชอบ
แต่เจ้าหน้าที่บอกให้ติดต่อวันพรุ่งนี้นะฮะ
ก็คือวันที่ห้าธันวาวันจันทร์พรุ่งนี้นะครับ
พ่อบอกว่าลูกสาวเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศได้หนึ่งเดือนนะครับ
ตอนนี้มาเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
พ่อกังวลมากเรื่องการรักษาอาการบาดเจ็บของลูก
เพราะต้องรักษาอาการอีกนานกว่าเดือนนะฮะ
ทางหมอบอกแน่นอนว่าต้องกระทบกับหน้าที่การงานอย่างแน่นอน
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาแสดงความรับผิดชอบ
รวมทั้งไปแก้ไขจุดเกิดเหตุด้วยไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคนอื่นอีก
เขาต้องปรับปรุงสิไม่ใช่เห็นเล็ก
แล้วคุณมองข้ามไปได้ยังไง หรือนั่นเราก็ไม่ได้โทษว่าเทศบาลหรือยังไงก็อยู่ที่เขาอะ ใช่ไหม ใช่เขาต้องรับผิดชอบ ไง ถูกต้อง เพื่อจะเป็นอุทา แต่ยังไงก็อยากให้มีคนมารับผิดชอบแหละ แล้ว ก็ให้เร่งแก้ไขใช่ไหมคุณพ่อ
กับคนอื่น จุดเกิดเหตุเป็น หน้าโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับถนนเปมาวิพาทนะครับ

เป็นท่อระบายน้ำนี่เห็นไหมฮะ
วันนี้มีการนำร่มสีแดงแล้วก็ไม้ที่ยาวกว่าสี่เมตรมาปักเอาไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์แล้ว
ไม่ให้มีใครเนี่ยตกท่ออีกนะครับ
โอ้โหแล้วมันเป็นเหล็กอันนี้เอาล่มด้วยนะเห็นไหม
ผู้ประกอบการร้านค้าแถวนี้นะครับบอกว่าช่วงกลางคืนถนนเส้นนี้มืดมาก
ไม่มีแสงสว่างนะเรื่องแสงสว่างอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ไขให้หน่อยนะครับ
แล้วก็เรื่องท่อตระแกงฝาท่อที่มันแบบเป็นรูอยู่นะครับ
ส่วนทางโรงแรมบอกว่าถนนเส้นนี้อยู่ในความดูแลของทางเทศบาลนครเชียงรายนะครับ
ทางเทศบาลยังไม่ได้รับมอบถนนมั้งมีการซ่อมอะไรกันอยู่เนี่ยนะฮะ
ส่วนอาการผู้บาดเจ็บขณะนี้แพทย์เนี่ยต้องเย็บนะฮะแผลเนี่ยเย็บไปยี่สิบเข็มได้
แล้วยังต้องอยู่โรงพยาบาลต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
เพราะแผลลึกมากจนถึงกระดูกแล้วต้องระวังการติดเชื้อจากเหล็กที่เป็นสนิม